ถูกต้องถูกต้องเป็นความน่ารักของคนและสัตว์นะคะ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

ขำอะขำทั้งคนขำทั้งหมาไม่รู้ว่าจะเซฟใครก่อนดี
นั่นน่ะสิ จะ สงสารใครก่อนดี จะปกป้องหมาหรือ จะปกป้องคนดีถูกต้องเลยคือบางคนบอก
มองไกลนึกว่าวัว ดูใกล้ๆขน เยอะขนาด นี้ อ่า มัน พ่อมันบ้าไหม อะ
ฝรั่งขนาดนี้หมานะจ๊ะ เออไม่แน่ใจว่าน้องไม่สบายหรือเปล่า ค่ะ
ทำไมน้องไม่เดินหรืออุ้มอะแต่ให้ขี่หลังขนาดนี้ดิฉันเป็นห่วงคนนะนะคะ
เกรงว่าจะหลังเดาะ เออนั่นน่ะสิยังไง หลังหัก
ปลี่ยนไหมเปลี่ยนเป็นหมาขี่เออคนขี่หลังหมา ดีไหม มันดูตัว ใหญ่อะ เดี๋ยว ไม่ ไม่
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น สงสารหมา เอาเหรอไม่ต้องเหรอต่างคนต่างเดินก็ได้นะ
เออ เอาแต่ให้ดู ขำๆแล้วกันเอาเป็นว่ายังไง
เอาเป็นว่าต่อไปก็จูงแล้วกันจูงกันไปเดินเคียงคู่กันไป นะ
เป็นความน่ารักความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์คนเลี้ยงสัตว์เนี่ยอันนี้น่าจะเข้าใจดีนะดิ